แต่อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยบางคนบอกเฮ้ยอากาศเริ่มเย็น

หลังจากที่สองสามวันที่ผ่านมานี่โอ้โหไม่เห็นหน้าเห็นตากันเลย
เพราะว่าต้องใส่หน้ากากปิดกันไว้ใช้สายตาคุยกันอย่างเดียว
ครับ ก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะ รู้เรื่องเหรอคะ
เขาก็บอกว่า สองสาม วันเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นถูกไหม

แล้วก็จากการที่ไปเช็คสภาพอากาศเมื่อเช้าที่คุณปาคุปตนันไป
เขาบอกว่าวันนี้ดีกว่าเมื่อวาน
ค่ะเจ้าหน้าที่ภาครัฐหน่วยงานต่างก็ช่วยกันด้วย
ทำฝนลวงบ้างแล้วก็มีฝนฟ้าตกลงมาช่วยกันด้วยเนี่ยนะคุณผู้ชม
แต่อีกทางหนึ่งที่จะช่วยเราได้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อย
แต่ว่ามันก็เป็นวิธีแบบธรรมชาติก็คือการปลูกต้นไม้

นี่คือต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะที่จะช่วยฟอกอากาศดูดสารพิษได้
แต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าต้นสวยนี้มันคืออะไร
ก้มลงไปอีกก้มไปอีกอีกนิดนึง

เป็นไงอากาศดีขึ้นไหม?

ถ้าเกิดต้นไม้อยู่ตรงนี้ตรงนี้จะไม่มีพิษเลย
สะอาด นะคะคุณช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ด้วยคนละไม้คนละมือ
ถ้ามีคนอย่างคุณเยอะเนี่ยปลูกต้นไม้เท่าไหนก็ไม่พอ

เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียเวลาแล้วคุณผู้ชมเราไปดูกันดีกว่าว่าต้นไม้อะไรเนี่ยที่ช่วยฟอกอากาศดูดสารพิษได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แนะนำคุณผู้ชมต้นแรกค่ะต้นนี้เลยเบนจมาศนะคะเป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็กค่ะ
ดอกนั้นมีสีสันสดใสมีประสิทธิภาพสูงมากเลยในการดูดสารพิษ
แล้วก็ดูดได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะคะถ้าเทียบว่าหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
เขาดูดได้ยี่สิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ หาง่ายด้วยนะ เยอะมากนะ
อีกต้นหนึ่งค่ะคุณผู้ชมพลูด่างนั่นเองพลูด่างเป็นไม้เลื้อยที่หลายบ้านก็ปลูกเอาไว้
ใช่อันนี้หลายคนรู้จักกันดีเพราะปลูกกันเยอะ แล้วก็มันก็โตง่ายด้วยนะคะ
และที่สำคัญนะมันยังสามารถดูดสารพิษในอากาศได้ด้วยเหมือนกัน
นี่เป็นอีกหนึ่งต้นที่สามารถปลูกกันได้ง่ายนะคะ
มาดูอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมค่ะเป็นหมากเหลืองนะคะ
หมากเหลืองเนี่ยค่ะเป็นต้นไม้ตระกูลปาล์มนะคะ
ที่ปลูกเอาไว้ตกแต่งภายในบ้านแล้วก็ยังเป็นไม้มงคลที่ทนต่อสภาพแวดล้อมด้วย
เนี่ยหน้าคุ้นเหมือนคุณหรือไง
หมายถึงต้นแบบนี้เคยเห็นเคยเห็นเขาปลูกกันทั่วไปก็มี
ใช่ คือมันขึ้นได้ง่ายจะปลูกกลางแดดจะปลูกในร่มก็ได้เป็นไม้ประดับที่สวยงาม หมากเหลืองเนี่ย
แล้วมันก็ยังช่วยดูดสารพิษในอากาศได้ด้วยคุณคะ
และมาอีกหนึ่งต้นค่ะที่สามารถฟอกอากาศได้นั่นก็คือ
ต้นที่เราเอามาโชว์ให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนั่นเองนะคะ
ก็คือต้นงาช้างต้นนี้คุณผู้ชมเป็นไม้ประดับด้วยนะ

งาช้างสังเกตมันสิคะลำต้นของมันมันเหมือนงาช้างนะ
แหลมแต่มันเป็นสีเขียวเท่านั้นเองถูกต้องค่ะ
เนี่ยปลูกง่ายเลี้ยงง่ายไม่ต้องรดน้ำบ่อยแล้วก็ไม่ง้อแดดมากคุณผู้ชม
ปลูกในบ้านปลูกที่ห้องนอนปลูกที่ไหนก็ได้
มันจะช่วยดูดสารพิษขจัดกลิ่นอับต่างได้นะคุณชนะ
เมื่อกี้ดูดสารพิษออกจากรูจมูกให้เรียบร้อยสุดยอดเลย
นี่คือคุณแห่เข้าไปเพื่อต้องการให้มันเอาสารพิษออกจากร่างกายคุณอย่างนั้นเหรอ
ดูอีกทีนึงนี่เห็นไหมเห็นไหมคือเวลาเราสูดอากาศเข้าไปเนี่ย
ฝุ่นละอองมันจะติดอยู่ในตามรูขุมขนต่างวิธีการทำยังไง

โอ้โห รู้สึกได้เลย เจ็บจมูกครับ เป็นไงคะ ว่า คุณ
ต้นไม้เขาช่วยฟอกอากาศกรองอากาศ
เขาไม่ได้เป็นทิชชู่เอาไว้แห่จมูก
มันจะไม่ได้สะอาดขึ้นภายในแป๊บเดียว
ธรรมชาติของมัน งาช้างเปลี่ยนสีแล้วเป็นสีเหลืองอะ
สีดำเหมือนฉันว่าตอนนี้ คุณคุณ สีขี้มูก
คุณสาระเราก็ต้องมี

เป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้เห็นกันว่า

แล้วก็ยังช่วยดูดอากาศฟอกมลพิษในอากาศของเราเนี่ย
อันนี้เป็นต้นไม้จริงนะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะต้นงาช้างใช่ไม่ค่อยเคยเห็นนะ
แต่ว่าวันนี้เราก็เอามาตั้งไว้ในรายการก็แล้วกัน
จะได้ช่วยกรองอะไรที่มันแบบไม่ดี
ที่มันเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม
อะไรที่มันไม่ควรอยู่ก็จะได้ออกไป
คุณเข้าใจใช่ไหมคุณชนะ นะ

คุณผู้ชมเองได้เห็นไอเดียแบบนี้ก็เอาไปปลูก

ก็ทำให้อากาศนั้นสดชื่นเย็นสบายอยู่แล้ว
ก็ปลูกต้นไม้เนี่ยคนละไม้คนละ
มือช่วยกันรักโลกรักษาโลกของเราเอาไว้นะคะ
เพื่อสภาพอากาศแล้วก็เพื่อทุกคนบนโลกใบนี้
ให้โลกเราสวยพวกเรามาช่วยกัน